ตอนนี้เนี่ยนะคะบรรยากาศที่จังหวัดสุพรรณบุรีดูเหมือนว่าจะคึกคักเป็นอย่างมากนะคะ
โดยเฉพาะบรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งเขตหนึ่งในอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
หลังเปิดหีบเลือกตั้งมีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็ทยอยเดินทางมาก่อน แปดนาฬิกาซะอีกนะคะ
ติดตามบรรยากาศได้จากคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ผ่านไปกว่าหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีแล้วนะคะ
หลังจากเจ้าหน้าที่เปิดหีบเลือกตั้ง
จุดที่ที่ฉันยืนรายงานอยู่ตรงนี้ค่ะ
อยู่ที่วิทยาลัยสารพัดช่างบรรหารแจ่มใสจังหวัดสุพรรณบุรี
เป็นหน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบสาม เขตหนึ่งนะคะ
ซึ่งที่จุดนี้ค่ะมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คนค่ะ

หลังจากที่เจ้าหน้าที่เปิดหีบเลือกตั้งก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีแล้วค่ะ
ก็มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ
ทยอยเดินทางเข้ามาที่ ศูนย์ประชุมวิทยาลัยสารพัดช่างบรรหารแจ่มใสแห่งนี้
ตั้งแต่ช่วงก่อนแปดนาฬิกานะคะ
เดินทางมาก่อนที่จะมีการเปิดหีบเลือกตั้งด้วยซ้ำนะคะ
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกคนค่ะที่เดินทางมาที่นี่นะคะ
ก็จะเข้ามาตรวจสอบรายชื่อที่บริเวณบอร์ดด้านหน้าศูนย์ประชุมนะคะ
แล้วก็เข้ามาด้านในศูนย์ประชุม
พร้อมกับนำบัตรประจำตัวประชาชนติดตัวมาในมือทุกคนนะคะ
เพื่อที่จะขอเข้ารับบัตรเลือกตั้ง

แล้วก็เข้าไปกากบาทที่เลือกตั้งที่ครูหาที่เจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมไว้
ที่หน่วยเลือกตั้งที่ยี่สิบสามแห่งนี้นะคะ
มีทั้งหมดสามคูหาด้วยกันค่ะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ทั้งหมดหกคนนะคะ
ในการที่จะ นำบัตรเลือกตั้งให้กับผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันนี้นะคะ
แต่ละคนจากการสอบถามของทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้นะคะ
ทุกคนตั้งใจมากันตั้งแต่เช้าค่ะ
โดยผู้ที่มาเลือกตั้งคนแรกนะคะ
ก็คือนางสาววาสนาทิพเนธนะคะ

เดินทางมาจากที่บ้านเพื่อที่จะมาเลือกตั้งโดยเฉพาะเลยวันนี้
ตั้งใจเป็นอย่างมากเนื่องจากว่ารอคอยมานานหลายปีนะคะ
ซึ่งจากการสังเกตของทีมข่าว
ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งของจังหวัดสุพรรณบุรี
แต่ละคน มีความตั้งใจแล้วก็ตื่นเต้นที่จะมาเลือกตั้งในวันนี้ค่ะ
แม้ว่าตอนนี้นะคะก็มีการต่อแถวในการรับบัตรเลือกตั้ง
แต่ว่าจะใช้เวลาไม่นานนะคะ
กระบวนการในการเข้าไปเลือกตั้งที่ครูหานั้น
ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีค่ะ
ในส่วนของหน่วยเลือกตั้งที่ยี่สิบสามแห่งนี้นะคะ
ก็เป็นเขตหนึ่งของอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
มีทั้งหมด สองร้อยสิบสี่ หน่วยด้วยกันนะคะ
มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดของเขตหนึ่งนั้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบเจ็ด คน
ส่วนเขตสองนะคะมีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมดสามร้อยเก้าหน่วย
มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด คน
ส่วนเขตสามนะคะ สามร้อยเจ็ด หน่วย มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คน
และเขตสี่ สามร้อยยี่สิบเจ็ด หน่วยมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า คน
ซึ่งจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะจากเดิมนั้นมีห้าเขต
แต่ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้มีทั้งหมดสี่เขต
มีสสได้ทั้งหมดสี่คนนะคะ
ส่วน การรักษาความปลอดภัยแล้วก็การรักษาความสงบเรียบร้อย

พลตำรวจตรีคมศักดิ์สุมังเกษตร
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี

ได้มีการเตรียมความพร้อมดูแลความสงบเรียบร้อยในการเลือกตั้ง
โดยมีการจัดกำลังตำรวจในสังกัดกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ นาย
ในการคุมหน่วยเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ
แล้วก็จัดตั้งชุดปฏิบัติการต่าง
ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตให้ดำเนินการเข้าร่วมปฏิบัติการภารกิจต่างๆ
ประจำหน่วยเลือกตั้งทั้งสี่เขตเลือกตั้งของจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ซึ่งขณะที่หน่วยที่ยี่สิบสามแห่งนี้นะคะ
ก็มีการจัดชุด ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองสองนายนะคะ
แล้วก็พร้อมด้วยตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีอีกหนึ่งนายประจำหน่วย
ซึ่งจนถึงณขณะนี้นะคะก็ยังไม่มีรายงานเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น
บรรยากาศเป็นไปอย่างสงบเรียบร้อยนะคะ
ตอนนี้ค่ะแต่ละคนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ
ก็หลังจากต่อแถวก็ทยอยเดินทางเข้ารับบัตรเลือกตั้งนะคะ
บรรยากาศที่นี่ค่ะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สงบนะคะ
แต่ว่ายังไม่ยังไม่คึกคักเท่าที่ควรนะคะ
เนื่องจากว่าอาจจะเป็นช่วงเช้าอาจจะทยอยเดินทางมาในช่วงสาย
ซึ่ง บรรยากาศที่ศูนย์ประชุมของวิทยาลัยสารพัดช่างบรรหารแจ่มใสที่นี่นะคะ
เดินทางมาสะดวกค่ะเนื่องจากว่าอยู่ติดถนนใหญ่นะคะ
แล้วก็มีบริเวณที่จอดรถในส่วนของวิทยาลัยสารพัดช่างบรรหารแจ่มใสนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นอำนวยความสะดวกจัดที่จอดรถได้อย่างสะดวกสบายนะคะ
ซึ่งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่จะเดินทางมาเลือกตั้งที่นี่ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินทางค่ะ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ